รถยนต์ไฟฟ้านะคะจะเกิดขึ้นในประเทศไทย
รัฐบาลสนับสนุนให้เกิด หนึ่งร้อยห้าสิบ หัวจ่าย
เพื่อให้ยานยนต์ไฟฟ้านั้นมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับ

และที่น่าสนใจคือคืนทุนภายในแค่ หก ปีเท่านั้นค่ะ
ก๊าซธรรมชาติจากเมียนมาจะหยุดส่งเข้าไทย
ลดใช้ไฟในช่วงเวลาพีค
พบกันวันอังคาร สิบนาฬิกาสิบห้านาที